ส่วนช่วงแรกมาดูเรื่องของเหตุระทึกกันก่อนนะครับ
เพราะว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้หลายพื้นที่นะคุณนะ
มีทั้งที่มีผู้เสียชีวิตด้วยแล้วก็มีทั้งที่มีผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับ
มาดูเหตุที่เกิดขึ้นที่กลางเมืองชัยนาธกันหน่อยนะครับ
ทั้งบ้านและอาคารพาณิชย์ก็ถูกเพลิงเผาผลาญ
มีผู้เสียชีวิตเนี่ยสองรายแล้วก็บาดเจ็บอีกสามรายนะฮะ
โอ้โหดูสิฮะเพลิงเผาผลาญเพลิงลุกไหม้ขนาดนี้นะครับ

ปลูกติดกันหลายหลังภายในชุมชนพรมประเสริฐ
ที่หมู่สองตำบลชายนาฏอำเภอเมืองชัยนาธนะครับ
ก็อย่างที่เห็นไปโอ้โหแต่ละบ้านซึ่งมีโครงสร้างเป็นไม้เนี่ย
ก็ถือว่าเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลยนะครับ
เพลิงลุกลามไปติดบ้านข้างเคียงรวมกว่าสิบคูหา
ลามไปถึงตึกแถวที่เป็นร้านขนาดสามคูหา
ขายอุปกรณ์การเรียนเครื่องเขียน
แล้วก็ของใช้ในพิธีต่างนะครับ
ก็ไฟลุกลามเผาจนวอดนะฮะ

เจ้าหน้าที่รถดับเพลิงนับสิบคันระดมน้ำ

เขาบอกโอ้โหช่วงนั้นนะหนีตายเลยคุณ
ต้องหนีตายหอบลูกจูงหลานวิ่งออกมานะครับ
มีแค่เสื้อผ้าที่ติดตัวมาเท่านั้น
ทรัพย์สินหลายอย่างไม่สามารถเอาออกมาได้นะครับ
ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็เป็นเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งแรก

นอนกับลูกแล้วก็แฟนมาเรียกว่าไฟไหม้

บอกให้ลูกออกไปหน้าปากซอย

ตอนนี้ก็คือตกใจไม่มีสติเลย
แล้วก็รอดับเพลิงดับเพลิงก็มาช้ามาก

ก็ภาวนาให้บ้านตัวเองคือปลอดภัย

เราก็ถามพี่ผู้หญิงคนนี้ว่ามีผู้เสียชีวิต
หรือว่ามีคนติดอยู่ภายในกองเพลิงอะไรหรือเปล่า

สุดท้ายนะคุณนะหลังจากเพลิงสงบ

ปรากฏว่ามีผู้บาดเจ็บสามรายจากเหตุการณ์ครั้งนี้

เพราะว่ามีผู้เสียชีวิตเป็นชายสองราย

ใช่เป็นคุณตาคุณปู่ผู้สูงอายุนะครับ
ติดอยู่ภายในบ้านหนีออกมาไม่ทันนะครับ
อกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่ผจญเพลิง

สำลักควันหมดสติอีกหนึ่งราย
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะ

ทางด้านผู้กำกับสพเมืองชัยนาธ
ก็ไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุค่ะ
พบศพของนายปราโมทประโยชน์สุขอายุ แปดสิบเอ็ด ปี
ซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียงกับอีกหนึ่งรายเนี่ยนะคะคือนาย
พยุงสงวนกิจอายุเจ็ดสิบปีเป็นผู้พิการ
แต่ว่าช่วยเหลือตัวเองได้เล็กน้อยนะคะ
ปรากฏว่าถูกไฟคลอกเป็นตอตะโกเลย

ทั้งคุณตาปราโมทคุณตาพยุงเขาเป็นเพื่อนกัน

ทีนี้ความเสียหายเนี่ยนะคะก็มีบ้านเช่าที่ถูกไฟเนี่ย
เผาไป สิบห้า หลังคาเรือน ตึก สาม ชั้น สี่ คูหา
ก็เป็นตึกสำหรับขายอุปกรณ์การเรียนเครื่องเขียน
พวกของในพิธีต่างถูกไฟไหม้ลามหมดเลยนะ

มูลค่าความเสียหายไม่ต่ำกว่าสิบล้านบาท
แล้วเมื่อตอนเก้าโมงครึ่งเราก็ตรวจสอบไปนะคะ
เจ้าหน้าที่รายงานว่าสามารถควบคุมเพลิงได้แล้ว

ยังมีควันยังมีเปลวไฟอยู่ในพื้นที่บ้าง
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเกือบทุกเทศบาล

แล้วก็ร่วมกับตันยูระดมรถดับเพลิงมากันยี่สิบกว่าคัน
สลับสับเปลี่ยนสกัดช่วยกันฉีดน้ำ
เพื่อดับไฟหกชั่วโมงกว่านะคะ

ใช่ค่ะ ใช่ มีผู้เสียชีวิตนะครับ